คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นักร้องหนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่า
สำหรับปั้นเจษดาหรือว่าที่รู้จักกันดีในนามของปั้นแบชเชอร์นั่นเองนะคะ
ล่าสุดปล่อยซิงเกิ้ลออกมาเอาใจแฟนแล้วนะคะกับเพลงที่มีชื่อว่าแกล้งนั่นเอ
นี้ดิฉันแชร์บ่อยคุณ เพื่อนดิฉันเป็นพระเอก เอ็ม วี ทำไม

น่ารักอยู่เหมือนกันนะคะ
ซึ่งเพลงแรกเนี่ยเขาบอกว่ามีแนวดนตรีเป็นโมเดิร์นร็อก
เนื้อหาเนี่ยเป็นแบบโดนใจคนที่ถูกความรักคนรักทำร้ายซ้ำ
แต่ก็ยังหยุดรักหยุดตัดความสัมพันธ์ไม่ได้
เพียงเพราะถูกอีกฝ่ายแกล้งทำดีแกล้งรักก็เท่านั้นเอง

เหมือนชีวิตดิฉันเลยอะคุณ
คือหนุ่มป้านเขาบอกว่าหวังจะให้ผลงานเพลงนี้ติดหูอยู่ในใจคนฟังทุกคน
และที่สำคัญอยากฝากถึงมิวสิกวิดีโอด้วย
เขาบอกว่ามีเรื่องราวแบบหักมุมให้ได้ชมกันด้วยนะจ๊ะ ต้องกลายเป็นคนที่พูดแล้วไม่ทำ ทุกๆคำที่เคยได้บอกไป ก็อยากจะหนีเธอไปเท่าไร
ก็ทำไม่ได้ กลิ่นไอใหม่ๆนะในความเป็น modern rock แต่แบบ ใหม่ขึ้นมาสำหรับคำว่าปั้นแบชเชอร์นะครับ